เหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้

ฝ่ายความมั่นคงทุกยุคทุกสมัยก็พยายามที่จะ
ดับไฟเหล่านี้ให้มอดลงไปนะคะ

เป็นยุคที่มีการเปลี่ยนผ่านจากผู้บัญชาการทหารบกคนเดิม
คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรก็ได้ใช้ยุทธวิธีการ
คืนอิสรภาพให้กับแก่นำผู้ก่อเหตุ
วิธีการเหล่านี้จะได้ผลมากน้อยแค่ไหน
ติดตามได้ในผ่าภารกิจพิทักษ์ชายแดนใต้ค่ะ
พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรเข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกในปี สองพันห้าร้อย
ภายใต้สถานการณ์สำคัญของประเทศ
โดยการควบคุมอำนาจจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อดีตผู้บัญชาการทหารบกได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
และที่สำคัญเป็นการก้าวสู่ปีที่ สิบ
ของการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วย
ปีที่ผ่านมากับความพยายามของกองทัพ
ในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่

จากหยุดแยกยันยุติเมื่อถึงยุคของพลเอกอุดมเดช
จึงเข้าสู่ห้วงเวลาของการสร้างสันติภาพและสร้างสันติสุขอย่างยั่งยืน
การสร้างสันติภาพและสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่ไม่มีวันทำได้สำเร็จ

กองทัพบกในยุคของพลเอกอุดมเดชจึงยึดยุทธศาสตร์
ยื่นคือยื่นมือเข้าไปหาฝ่ายที่คิดต่าง

และยื่นเจตนารมณ์ในการสร้างสันติสุขและสันติภาพให้กับทุกกลุ่ม

ซึ่ง ทุกหมู่เหล่านะครับ
ให้ความสนใจแล้วก็เป็นห่วงสถานการณ์
เราต่อสู้เราดำเนินการกันมานะครับ
เพื่อให้เกิดความสงบสุขนั้นเป็นระยะเวลายาวมากแล้วนะครับ

ในปีต่อไปนี้นะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

มีความสงบสุขขึ้นมาให้ได้นะครับ
อย่างน้อยสถานการณ์ต่างๆนั้นต้องลดลง

สามารถที่จะสร้างความสุขให้กับคนจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างชัดเจน
นี่คือการแสดงความจริงใจในการสร้างสันติภาพ
เมื่อกองทัพยื่นความยุติธรรมให้กับสมาแอท่าน้ำ
หนึ่งในผู้ต้องโทษคดีความมั่นคง
ให้ได้รับอิสรภาพก่อนกำหนด
แนวทางนี้เป็นหนึ่งหลักการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่
และเป็นหนึ่งในสิบสองนโยบายเร่งด่วนในยุคนี้
พลเอกอุดมเดชพยายามขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลที่เป็นรูปธรรม

ร่วมกับสามส่วนงานสำคัญที่อยู่ภายใต้คอปต.
คือศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
และกระทรวงทบวงกลมต่างๆ
โดยอาศัยข้าราชการประจำเป็นตัวเชื่อม
และผลักดันให้เกิดการทำงานให้ต่อเนื่อง

ประการที่หนึ่งก็คือการเอกภาพ
กำหนดเป้าหมายร่วมทำงานร่วม
ประการที่สองก็คือ ฝั่งที่เขาเฝ้ามองเราอยู่
ประชาชน ประชาชน เขาก็มองอยู่
เมื่อเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจจริงความเป็นเอกภาพเนี่ย

คือการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน

สอดคล้องกับโครงสร้างการบริหารจัดการปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ใหม่
ซึ่งจะใช้เป็นแนวทางขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหา
รับทราบการบูรณาการแผนงานและโครงการประจำปีงบประมาณ สองพัน
รวมทั้งติดตามความคืบหน้า ปัญหาและอุปสรรค
การดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของกลุ่มงานต่างๆ
ภายใต้คณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่มีพลเอกประวิตรเป็นประธานกรรมการ
นอกจากนั้นยังขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เพื่อแก้ปัญหาที่สำคัญ
ทั้งบูรณาการด้านการข่าว ทั้งระดับยุทธศาสตร์และยุทธวิธี
กำหนดเป้าหมายเฉพาะและทำการประชาสัมพันธ์เชิงรุก
ภายใต้ข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง
ขยายพื้นที่ให้บริการสาธารณสุขให้ครอบคลุมพื้นที่ห่างไกล
และเสริมสร้างขีดความสามารถของอาสาสมัครสาธารณสุข
ประจำหมู่บ้าน เพิ่มการเยียวยาทางด้านจิต
ใจต่อผู้ได้รับผลกระทบ ซึ่งทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นการสร้าง
วลชนในพื้นที่ให้เห็นถึงความสงบสุขที่เกิดขึ้น
พลเอกอุดมเดชยังเน้นให้ปรับปรุงกระบวนการดำเนินคดีความมั่นคง
ให้มีความเข้มแข็งรวดเร็วให้แก่ตำรวจหน่วยบูรณาการพยานหลักฐาน
ปฏิบัติการพิเศษประกอบคดีโดยนำหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด รวมทั้งเร่งขจัดปัญหาภัยแทรกซ้อนให้ได้
อย่างเป็นรูปธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งยาเสพติดและน้ำมันเถื่อน
รวมทั้งกำกับดูแลให้ตำรวจปฏิบัติหน้าที่รักษากฎหมาย
และปฏิบัติงานด้านความมั่นคงด้วยความตั้งใจและเข้มแข็ง รวมทั้งมอบหมายให้กอรมนภาคสี่
กำกับดูแลควบคุมปฏิบัติงานของทุกส่วนราชการให้เป็นไปตามนโยบาย
และแผนงานที่ได้บูรณาการไว้ โดยให้ความสำคัญกับชุมชนและหมู่บ้าน
เสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่กำลังประชาชนเพื่อให้ช่วยดูแลพื้นที่ของตน
พร้อมทั้งขยายพื้นที่โครงการตำบลสีขาวปลอดยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมาย
รวมทั้งสนับสนุนให้ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอมีความเข้มแข็ง
สามารถขับเคลื่อนงานทั้งในมิติของงานด้านความมั่นคงและการพัฒนาตามเจตนารมณ์ในแนวทางของหัวหน้าคสช.
แสวงหาทางออกจากความขัดแย้งโดยสันติวิธีตามยุทธศาสตร์การพูดคุยเพื่อสร้างสันติสุข
โดยการสร้างสภาพแวดล้อมในพื้นที่ให้เกื้อกูลต่อกระบวนการพูดคุยเพื่อสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกัน